ทีนี้ครูนิดนึงค่ะเห็นครูเคารพในคำตัดสินของศาลมาก
แล้วในเรื่องของที่ครูเคยให้คำสาบานไว้ล่ะคะตอนนี้กลับมากังวลอีกหรือไม่คะ
ตรงไหนครับ ค่ะในกรณีที่ที่เคยสาบานเคยกล่าวเอาไว้ค่ะว่า
ถ้าเกิดหวยไม่เป็นเรื่องจริงก็คือให้คำมั่นสัญญาว่า
ทุกสื่อมวลชนทุกท่านก็ทราบแล้วนะครับว่าศาลท่านก็มีคำพิพากษา เรื่องของตัดสินว่า
ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งโอกาส